เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ดูข่าวต่างประเทศกันต่อเลยนะคะ
ซาอุดีอาราเบียกำลังระสำระสายอยู่เลย

เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
เขาประท้วงเผารถบัสของบริษัทเสียหาย
หลังจากที่ถูกค้างเงินเดือนหลายเดือนทีเดียว
ริษัทบินลาเดนกรุ๊ปบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ในซาอุดิอาระเบียที่เพิ่งจะถูกบริษัทประกาศลอยแพเขาก็ไม่พอใจล่ะแสดงตัวโกรธแค้นที่ถูกเลิกจ้าง
รายถึงกับถูกระงับวีซ่าด้วยนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยมีการเผารถบัสของบริษัท
ได้รับความเสียหายหลายคันทีเดียว
โดยก่อนหน้านี้คนงานนับพันเนี่ย
ปักหลักประท้วงต่อเนื่องในกรุงริยาท
และเมืองเมกะนานหลายสัปดาห์แล้วค่ะ
ซึ่งทางบริษัทบิลาเดนกรุ๊ปที่ถือว่ามีสายสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาล
และส่วนใหญ่ก็มักจะได้รับงานโครงการของรัฐบาล
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังประสบปัญหาการเงินครั้งใหญ่

ก็เลยไม่ได้จ่ายค่าแรงคนงานมานานหลายเดือนแล้วค่ะ

บริษัทตัดสินใจประกาศปลดคนงานก่อสร้างถึง ห้าหมื่น คนนะคะ
ถือเป็นกว่าหนึ่งในสี่ของคนงานทั้งหมดเลย
และส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานต่างชาติด้วย ครับ
หนังสือพิมพ์อาวาตันก็รายงานบอกว่า
บริษัทออกวีซ่าให้ออกนอกประเทศเป็นครั้งสุดท้าย
แก่พนักงานต่างชาติ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน
แล้วก็คาดว่าบริษัทจะปลดพนักงานชาวซาอุดีอาราเบียในงานกำกับ
ดูแลงานบริหารวิศวกรรมการจัดการอีก หมื่นสองพัน คนค่ะ
ก็เป็นบริษัทก่อสร้างรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของซาอุดิอาระเบีย

คนงานโดยรวมอยู่ที่ สองแสนคน
แต่ปีก่อนเจอกระแสกดดันให้ต้องระงับโครงการที่เพิ่งทำสัญญากับรัฐ
หลังเกิดเหตุพายุทรายพัดเครนเกาะสร้างถล่มในมัศยิตใหญ่กลางนครเมกะ
จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดคนนะคะ
ตอนนี้บริษัทบอกว่าการปรับขนาดกำลังคนนั้นถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
โดยเมื่อโครงการแล้วเสร็จหรือใกล้เสร็จสมบูรณ์
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีนโยบายแก้ไขอะไรที่ดีขึ้น